จอทีวีมาแล้วฮะเป็นเรื่องฮือฮาแม่ค้าสาวขายกางเกงในออนไลน์
ธรรมดาแต่นี่คือกางเกงในใช้แล้ว
เรียกง่ายคือกางเกงในมือสองคำว่ามือสองอย่างที่บอกไว้
มือสองคือใช้เรียบร้อยแล้วใช้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขายฮะ
แม่ค้าบอกว่าขายจริง แล้วเกงในมือสองแปลว่าอะไร
อยู่ดีเนี่ยระหว่างที่กำลังไลฟ์ระหว่างที่กำลังไลฟ์นะ
มีลูกค้าบอกอยากได้เลยอยากได้เลยเอาพี่หนูเพิ่งปล่อยออเดอร์ไป
ใส่ไม่ทันไม่เป็นไรอยากได้ตอนนี้ทำไงใส่กางเกงในใหม่
ใส่เกงในใหม่แล้วออกไปวิ่ง วิ่งฟึบออกมาแพ็คห่อขาย
เฮ้ยผิดกฎไหมไม่ผิดฮะนี่คือกางเกงในมือสองของจริงค่ะ
ชมด้วยตาท่านเองอีกที ฝนใส่ปุ๊บจะไม่ซัก
จะทิ้งทิ้งทิ้งทิ้งทิ้งในตะกร้าไม่เกินสี่วัน
จะมีคนออเดอร์ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในสมาชิกกลุ่มเก่าจะรู้ดี ฝนไม่เสวนาอะไรเยอะ
ทักมาว่ากางเกงในส่งเกงในไปปุ๊บโอเคส่งชื่อที่อยู่มา
แล้วส่งเคอรี่ไปให้ไม่มีการเสวนาแล้วห้ามจีบนะคะ
รายได้ดีว่ะ เออ นี่ นะคะพรุ่งนี้เตรียมส่งนะคะ
แล้วก็คนนี้ คนนี้ก็เตรียมส่งนะคะ เอาไปทำอะไรฝนไม่สนใจนะคะ
ฝนแม่มีหน้าที่ขายคือขาย ไม่ถามเยอะ ไม่ซอกแซก โอนเงินมาของไปนะคะ
ตัวเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบค่ะ รับแบบซักหรือไม่ซัก ทักมาได้เลยค่ะพี่
ฝนก็ไม่อยากทำบอกไว้เลยโหพี่เป็นเมื่อก่อน
พี่คิดว่าฝนจะทำเหรอ เสียภาพโพสเสีย self มาก
ต้องมานั่งคุกคีกับอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้โอเคพี่ฝนไม่ได้ฆ่าใครตาย
ไม่ได้ไปนอนกับใครไม่ได้เอากับใครไม่ได้นอกใจใครถูกต้องไหม
เราทำแค่ความจำเป็น คิดซะว่ามันเป็นการขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ
หามานานแล้วแบบนี้ครับ มานานแล้วนี่แหละค่ะพี่
พวกโรคจิตจ๋าคุณไม่ต้องไปขโมยแล้วค่ะ
คุณมาที่นี่เลยค่ะนะคะและอีกอย่างหนึ่งฝน
Real นะคะ ฝนไม่ได้แบบ fake หรือเอาของคนอื่นมานะ ของฝนเองนะคะ
ตัวจริงเสียงจริง วิ่งแล้วขายเลย วิ่งแล้วใส่ห่อขายทันที โอ้โห ครับ
เพราะมันเป็นสินค้ามือสองอยากได้แบบไหนคุณนัทพงศ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว
อันนี้ถามเรียกให้ดูภาพหรืออะไร

แม่ค้าบอกเนี่ยหนูเพิ่งตากไว้สองวันสามวัน
ของไม่พอจากนั้นมาเนี่ยก็มีรายงานว่า
คุณน้ำฝนคุณน้ำฝนไปวิ่งมารอบหนึ่ง
แล้วก็ได้ของใหม่มาเรียบร้อยของใหม่ใส่ไป
กลายเป็นของใช้แล้วคือของมือสอง
โอ้โหถูกใจสิ่งนี้ระหว่าง นั้น ของไป ค่ะ

เขาไม่ได้ขายตัวเขาขายกางเกงในมือสอง
ดังนั้นไม่ต้องมาจีบนะไม่ต้องมาจีบ

มีคนด่ามีจะฆ่าใครตายยัง
เปล่าไม่ได้ฆ่าใครตายแล้วยุคนี้โควิด

คนขายของอยู่ตามท้องถนนตามตลาด

คุณน้ำฝนบอกขายตัวละสองร้อยห้าสิบบาท

นี่ นี่การันตีว่าขายดีจริง
นี่คือเตียงนอนนะตอนนี้ไม่ต้องนอนเตียงแล้ว

ของเต็มตู้ไปหมดเอาของเต็มเตียงไปหมดเลย
คนมารอซื้อ แล้วซื้อไปทำอะไรตอบไม่ได้เลย

ส่วนคนซื้อซื้อไปทำอะไรคุณไปตอบกันเองก็แล้วกัน
แล้วคนขายเขาก็ไม่ถามด้วยเมื่อกี้เขาบอก
ไม่อยากยุ่งอะไรจะซื้อไปทำอะไร

จิตมาซื้อขายแล้วโรคจิตมาซื้อ

คุณน้ำฝนเนี่ยกล้าเปิดเนื้อเปิดตัวแบบนี้เลยนะ
คนออเดอร์แบบรัวแบบเต็มเลย

ตอนหลังก็เฮ้ยมันทำไงอะชีวิตมันต้องสู้ต่ออะมันสู้ต่อ

ไปไปมาคุณน้ำฝนเหมือนจะเปิดให้เพจ

ผู้ชายอยากจะซื้อของคุณน้ำฝน
ผู้ชายผู้ชายเชิญมาร่วมกลุ่มกับคุณน้ำฝนได้ ประกาศไว้แบบนี้เลยนะฮะแล้วผิดกฎหมายไหม ไอ้กฎหมายนั้นไม่ผิดผิดไอ้เรื่องของ เรื่องของเชื้อลงเชื้อรามีคนตั้งข้อสังเกต อ่า คือ เรื่องของข้อกฎหมายเป็นความพอใจคนซื้อเป็นความพอใจคนขาย ดังนั้นไม่ผิดกฎอืมอ๋อเชื้อ โรค ใช่ไหมค่ะ หมายแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คุณน้ำฝนเพิ่งบอกอะ ว่าของใหม่ใช่ใส่ไปวิ่งวิ่งเสร็จใส่ห่อ
แพ็คขายทันทีไอ้อย่างนี้คนรับซื้อซึ่งเป็นลูกค้า
มันดูมีความสุ่มเสี่ยงเรื่องของเชื้อลงเชื้อราอะไรหรือไม่
ตามรายงานว่าอย่างนั้นนะฮะห่วงกันแค่นี้เท่านั้นเอง

เดี๋ยวต้องดูนะต้องดูว่าวันนี้จะมีหน่วยงานไหนอะไรยังไง

เพราะว่าแน่นอนล่ะมันต้องมีเสียงมาสองทางสำหรับข่าวนี้นะ
ใช่แต่คุณน้ำฝนคือยืนยันนี่คือการทำมาหากิน
อันนี้เขาคิดในมุมคนทำมาหากินไงเออ นะ
เรื่องนี้แปลกประหลาดดีเหมือนกัน ครับ